เหตุการณ์นี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูเป็นหมอลำสาวดาวรุ่งใหม่พัชรีเป็นจังหวะที่มีแฟนคลับเนี่ยมาหน้าเวทีแหละแล้วก็ยื่นเหมือนกับจะให้ทิปทีนี้จังหวะตอนที่เธอเอื้อมลงไปเหมือนกับจะจับมือจะรับทิปมันเกิดอะไรขึ้นต้องหยุดแสดงเลยค่ะอา
เจ้าพ่อเข้าใจบอกว่าอย่าหยิกหมอลำอะ ฮะ เจ็บแล้วนี่

จับซื้อๆมันก็ตายดอกนะ จับมือเนี่ย
เฮ็ดอีกเด้อบัดที่เนี่ย จับซื่อ เออ อ่า เออ อ่า อย่าหาทำอีกนะ เข้าใจไหมจับซื่อ ๆอย่าหาเห็ดซีเดอร์ อย่า เออ คุณ หยิกมือ หยิกมือหมอลำ โอ้ แต่ผม มันเขี้ยวอะ เขี้ยวก็มันก็ชอบเดี๋ยวก่อนไป

เขาทำเสียงจังหวะเพลงให้มันดูตลกนะ

บอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วที่แรกกะจะปล่อยผ่านไง

แล้วเขย่าซะแรงคุณผู้ชมจังหวะนี้

กำลังแสดงอยู่หน้าเวทีปกติแฟน
ก็จะเอาพวกของมาให้เอาดอกไม้มาให้
เอาทิปมาให้ใช่ไหมจับไม้จับมือปกติแหละ

เป็นผู้ชายวัยกลางคนคงจะเมาด้วยอะ

แต่จับมือใหม่พัชรีแล้วก็หยิกมือ

แล้วต่อว่าอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนั่นแหละ

แค่พูดปรามไว้กลัวไงเดี๋ยว
มีศิลปินคนอื่นมาเล่นอีกเกิดดูอีก

ศิลปินเขาก็จะไม่กล้าให้จับมือ

ชอบอะก็รักมันเขี้ยวอะ

ยืนอยู่ข้างนี่แหละ เอาเหรอตายแล้วทั้งพี่ทั้งน้อง